เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่หน่อยจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
จะต้องช่วยกันกู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกคนในครอบครัวต้องมีสมาธิ
กับการฟังคำถามให้ดีนะครับ
แล้วก็ต้องมีสมาธิกับการเลือก
เรื่องเลือกคำถามให้ดีว่าจะให้ใครเป็นคนตอบ
เพราะการวางเรื่องที่จะให้ทุกคนขึ้นมาตอบนั้นมีผลมาก
เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่หน่อยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เรื่องทั้งหมดที่เราจะมาตั้งเป็นคำถามมีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องนะครับ
เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัว
เป็นเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรา
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดอุทัยธานี เรื่องที่สอง ดาราคนดัง เรื่องที่สาม ฟุตบอลไทย เรื่องที่สี่ ละครไทย เรื่องที่ห้าสำนวนสุภาษิต
พี่หน่อยค่อยนึกก่อนว่าพี่หน่อยสามารถจะตอบเรื่องอะไรได้
เรื่องต่อไปนี่น่าจะเป็นของคุณพ่อวิเชียน
เรื่องต่อไปสิงห์ต้องตอบได้ พร้อมไหม

ถ้าพี่หน่อยพร้อมแล้วจะเลือกตอบเรื่องแรก คือเรื่องไหนครับ

พี่หน่อยเลือกเรื่องแรกคือเรื่องจังหวัดอุทัยธานีครับ
ยายเกิดที่อุทัยไหมครับ เกิด

รู้ไหมครับว่าต้นไม้ประจำจังหวัดอุทัยธานีคือต้น

สะดาวเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนะครับ
นอกเหนือจากต้นสะดาวแล้วเนี่ย

ยังมีต้นไม้ที่มีชื่อเสียงมากอยู่ต้นหนึ่งด้วย
นั่นก็คือต้นเชียงเคยได้ยินไหมครับ

เชียงนี้นะฮะเป็นต้นไม้ยักษ์ที่จังหวัดอุทัยธานี
เป็นต้นไม้ที่มีอายุกว่าสี่ร้อยปี
ต้องใช้คนถึงสี่สิบคนโอบ
ใหญ่มากนะครับแต่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ
ชาวบ้านเรียกต้นนี้ว่าต้นพึ่ง
เพราะเคยมีพึ่งมาทำรังเป็นจำนวนมากนะครับ
อยู่ท่ามกลางป่าหมากในพื้นที่กว่าสองไร่
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ต้นเคียงหมู่สองบ้านสนำตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ต้นนี้ อยู่ในพื้นที่ของใคร

เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งเชียง
ตัวเลือกที่สองเซียง
ตัวเลือกที่สามเฮียง
ตัวเลือกที่สี่เลียง
ปกติก็ทำแต่งานไม่ค่อยได้อ่านข่าว

ที่ได้ตอบไปก็เลือกตามชื่อมัน
ผมภาวนานะเอาใจช่วยนะ
กับคำตอบที่กำลังจะหลุดออกมานะครับ
พี่หน่อยพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งเชียงครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
พี่หน่อยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนัทขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องฟุตบอลไทยครับ
เห็นชอบดูบอลน่าจะ รู้เรื่องมั่งอะ
เชิญน้องนัทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็ตอนอยู่บ้านเมื่อก่อนก็เล่นอยู่

อายุสักเท่าไหร่ที่เริ่มสนใจบอลเลย?
ตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดสิบสองขวบครับ
เพื่อนชวนไปเล่นกับเพื่อนก่อน
พอเริ่มเล่นแล้วก็จะเริ่มรักมันขึ้นมานะครับ

ที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ

นอกจากนักเตะที่จะนำทีมชาติไทยของเราได้รับชัยชนะแล้วเนี่ยนะครับ
ตำแหน่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
นั่นก็คือผู้ฝึกสอน
คำถามของเราเกี่ยวกับผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนี่เองครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ใครไม่เคยเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย ตัวเลือกที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองชาญวิทย์ผลชีวิน ตัวเลือกที่สาม ตะวัน ศรีปานตัวเลือกที่สี่ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง
ดูส่วนมากจะดูของไทยลีกอะครับ
แต่ก็ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่
ก็ในตัวเลือกรู้จักไม่ทุกคนนะครับ
แต่ก็เคยที่ได้ยินอยู่ก็ สามกับสี่อะ

พร้อมแล้วน้องนัทเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองชาญวิทย์ผลชีวินครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้สิงขึ้นมาตอบคำถามครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ชื่นชอบดาราคนไหนเป็นพิเศษไหม

ห้ามอายุเยอะนะเดี๋ยวน้องจะไม่ชอบ
คิดว่าตัวเองรู้จักดาราคนดังคนไหนมั่งในประเทศไทยเรา
เยอะไหมพอสมควรไหม พอสมควร ครับพอสมควร
แต่ก็พอเห็นหน้าแล้วรู้จักไหม พอจะรู้นะ รู้ครับ
น้องสิงครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บุคคลในภาพนี้คือใคร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ณัฐวุฒิสกิดใจ
ตัวเลือกที่สองศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ตัวเลือกที่สามสรพงษ์ชาตรี
ตัวเลือกที่สี่สันติสุขพรมสิริ
ไม่รู้เลยครับดาราไทยรู้จักน้อยมากครับ
ที่รู้จักก็มีแค่ไม่กี่คนครับ พร้อมครับ

ข้อที่สี่ครับ
ตัวเลือกที่สี่สันติสุขพรมสิริครับ
สุดท้ายมาลุ้นกันล่ะว่าจะได้เงินล้านหรือไม่นะครับ สิงจะเลือกเรื่องไหนให้คุณพ่อ
ขอให้โชคดีนะลูกนะ
ขอเชิญคุณพ่อวิเชียนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ถามเป็นพื้นฐานก่อน
พ่อชอบเรียนวิชาภาษาไทยไหมครับ

รุ่นนี้ไม่ค่อยได้เรียน
ฟังให้ดีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อใดมีความหมายใกล้เคียงกับ

ตัวเลือกที่หนึ่ง จับแพะชนแกะ
ตัวเลือกที่สอง รักพี่เสียดายน้อง
ตัวเลือกที่สาม ดาบสองคม
และตัวเลือกที่สี่ เหยียบเรือสองแคม
ก็ไม่เคยได้แต่ฟังฟังก็ จำ

สองหัวมันเหมือนดาบสองคมเอาไว้ทิ่มแทงนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ขอให้ถูกนะครับพ่อเอาใจช่วยนะ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่หน่อยจากจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตด้วยการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่กับเกมต่อชีวิตครับ
บุคคลในภาพนี้คือใคร